ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด
เพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ

ไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

และนี่คือรายการที่จะต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวในเกมต่อชีวิต

ท่านก็คงอยากจะใช้ชีวิตบ้านปลายอย่างมีความสุข

หลานที่คอยดูแลเอาใจใส่ท่าน
แต่อีกหลายครอบครัวครับที่ปู่ย่าตายายซึ่งอายุมากแล้ว
แบกรับภาระและหน้าที่

อันเกิดจากพ่อแม่ที่ไม่พร้อมที่จะตั้งตัว
เพราะฉะนั้นภาระในการเลี้ยงดูเด็กตัวน้อย
จึงตกอยู่กับตาและยาย
ตกอยู่กับพ่อแม่ที่แก่เท่า

ชมภาพเรื่องราวชีวิตพร้อมกันเลยครับ
ทุกวันนี้ ผมต้องทำงานห้าเงินอยู่คนเดียว
เพื่อมาเลี้ยงครอบครัวแล้วเลี้ยงหลาน

เคยไม่สบายอยู่ครั้งอันนั้นเป็นมากเลย
เป็นที่เกือบทนไม่ได้อะ

ผมขับรถไปเลยนะครับคันนี้แล้วไป

มึงนี่ไข้ขึ้นสูงสุดขนาดนี้
มึงยังขับรถมาได้อย่างนี้ไม่อันตราย

หมอเขาก็บอกว่าให้นอนพักสักคืนนึง

ถ้าหยุดงานปุ๊บทางบ้านก็อดกันตายเลย

แต่ตังค์ไม่มีซื้อนมให้หลานอะไรเนี่ยไม่มีเลย

ชื่อจริงชื่อมนทิน ไพรเทือน

ตอนนี้อาชีพผมก็รับจ้างตัดไม้
ได้ก็หักแล้วก็ได้จากไม่ถึงพันบ้างถึงบ้าง
เดือนหนึ่งก็ทำได้แค่สิบวัน

แฟนผมก็อยากจะไปช่วยแต่ผมไม่ให้ไป

นั่งซักผ้าให้หลานทีนี้ มันใจไม่ดี
มันก็วูบลงไปแล้วแหละ
หนักสุดวูบลงไปเลยวูบลงไป นั่นเลย
หลานมาเห็นไอ้ย่องกับไอ้โบมาเห็น
แกมาเรียก ยายเป็นอะไรยายเป็นอะไร

ฉันก็เครียดเป็นโรควูบ
ฉันก็ช่วยเหลือแฟนไม่ได้ ไปไหนไกลๆก็ไม่ได้
อยู่กับบ้านเลี้ยงหลาน
ก็พ่อแม่มันก็แยกทางกัน แล้วก็เอาหลานมาปล่อยไว้
พอปล่อยไว้แล้วก็ดูส่งเรียนเลินของเรา
ดูแลเองหมดไม่มีก็ต้องหาให้มัน
พอมาทิ้งแล้วสี่ห้าคนอยู่เนี่ย
เลี้ยงมาจนบัดนี้ก็มันจนเรียกพ่อเรียกแม่แหละ
มันไม่เรียกมันไม่เรียกตาเรียกยายหรอก
ผมจะซ่อนมาเรียกตอนโตแค่นั้นมันนึกได้คือ
ก็ให้มาเรียกพ่อคุณแม่คุณ
เวลาพ่อคุณไปตัดไม้ผมชอบไปกับพ่อคุณ
ไปกวาดขี้เลื่อยแล้วก็แบกไม้ครับ
เวลาพ่อคุณแม่คุณไม่มีงานให้ทำ

ถ้าลากสายน้ำหยดก็ได้ยี่สิบบาทครับ
แต่ถ้าแบกอ้อยแบกข้าวโพดนี่ก็ได้ห้าสิบบาท
บางครั้งก็ยี่สิบ บางครั้งเขาก็เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเอาครับ
เวลาผมได้ตังค์มายี่สิบบาทห้าสิบบาทผมก็ให้แม่คุณเก็บไว้ครับ
ให้แม่คุณเก็บไว้เอาไว้ซื้อกับข้าวให้น้องกินครับ
ผมรักพ่อคุณกับแม่คุณมาก
พ่อคุณกับแม่คุณเปรียบเสมือนพ่อแม่ของผม
ย่อง มันไม่อยากไปเล่นเลยมันอยากทำงาน หาเงินเข้าบ้าน ให้ตากับยาย มันต้องซ่านยายต้องซ่านยายกับตาว่าทำงานหนัก

เพราะว่าโตไปมันอาจจะน่าจะฝากพี่ฝากใครกับมันได้อะ
พอตอนเด็กนี่มันก็งานมันก็เอาแล้ว
ก็มีไอ้โบ้อีกคนนึง
ก็อยู่บ้านก็พอใช้ได้

ก็ช่วยแม่คุณยกไม้เข็นไม้ไปลงเตาบ้าง

เวลาพระคุณจะทำก็เรียกมันก็ไปช่วย

ถ้าใช้มันก็ทำถูบ้านซักผ้า

เวลาผมช่วยแม่คนขนไม้ไปเผาถ่าน

ครับครอบครัวผมตอนนั้นก็วิกฤต
พอผมขับรถออกไปทำงาน

เลยเกิดอุบัติเหตุ

ผมลนถนนเกือบตาย
รถพังไปซ่องเดือนก็จะซ่อมเสร็จซ่องเดือนนี่
ผมก็ไม่มีงานไปทำงานไม่ได้
ผมก็เลยต้องไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาใช้
ทีนี้ก็ไอ้กูนี่ยืมสิ้นมาเนี่ย

ถ้าไม่มีจริงก็ต้องเอาที่บ้านนี่แหละ
ไปจำนองอะไรเอาเงินไปให้เขาคืนเขานี้นะ

ผมไม่อยากเอาไปจำนองจำนำแล้ว
ที่ดินตกทอด จากพ่อ แบ่งแยกกันให้มา
ถ้าเกิดจำนองแล้วผมจะไปอยู่ที่ไหน

ก็เสียดายผมก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น
เรื่องเป็นหนี้ ก็เครียดเครียดมากเลย
ว่าเป็นนี้เราก็อายุปูนนี้แล้ว

ผมอยากทำงานแทนพ่อคุณแม่คุณครับ
เพื่อหาเงินอยากให้เขาพักมั่งครับ

ครอบครัวหนึ่งจากจังหวัดสุพรรณบุรี
ผมว่าครอบครัวที่มีปู่ย่าตายาย
ที่บอกว่ารักลูกมากเท่าไหร่

ผมว่ารักไม่แพ้ลูกในไส้แน่นอนครับ
เหมือนครอบครัวที่เรากำลังจะได้พูดคุยอยู่ที่นี่ครับ

สวัสดีเด็กๆลูก สวัสดี
ลุงกับป้าไม่ผิดหวังแน่เลยอะหลาน
เขาดูเขาเห็นภาพชีวิตเมื่อสักครู่นี้

เขารักและห่วงใยลุงกับป้าแน่

เนี่ยเหรอหกสิบเจ็ดครับ

เลี้ยงก็หลานห้าคนหกกับแม่บ้าน

ก็คือภาระทั้งหมดนี่อยู่กับลุงหมดเลย

กี่คนแล้วครับตอนนี้ในภาระ ตอนนี้ก็ ก็เจ็ดคนแล้วสิ เจ็ดคนวันวันหนึ่งทำอะไรบ้างครับ
ของลุงรายได้มาจากไหนบ้างตอน นี้ อ๋อ รายได้ก็ตัด
มาทำเคี่ยงไว้ขาย ก็คือไม้แถวบ้านอย่างเงี้ยเหรอครับ ลุงต้องไป ครับ
เขาไหมอย่างเงี้ย ไม้ในบ้านเขาจ้างเราไป
จ้างเราไปซอยบ้างไปตัดบางทีก็ข้อปลายเข้ามาเนี่ยให้แม่บ้านกะเพราทานบ้าง
ก็หมายความว่าเขาก็จะจ้างให้ลุงไปตัด
ลุงก็จะได้ค่าแรงที่เลื่อยให้เขา ที่เลื่อยนั่นแหละ
แต่ถ้าวันไหนไม่มีก็คือ ไม่มีรายได้ ไม่มีก็ ไม่มีรายได้ต้องหาที่อื่น

ก็บางครั้งก็ท้อนะแต่คิดแล้วท้อไม่ได้
เกิดถ้าผมท้อแล้วก็ไม่มีใครทำให้ทางนี้
แล้วเกิดผมเป็นอะไรไปใครจะดูแล
ถ้าเป็นอะไรทางนี้หนี้เนื้อก็คงจะไม่มีใครจ่ายให้
เขาก็ต้องมายึดอะไรไปอย่างหมด
ผมก็พยายามรักษาร่างกายให้ดีไว้
ลุงต้องพยายามดูแลร่างกายตัวเองไม่ให้เจ็บไม่ให้ป่วย
เพื่อคนในครอบครัว ทำทุกวิถีทาง
เพื่อที่จะให้ได้เงินมาทุกวันทุกวัน

ห่วงอะไรมากที่สุดในครอบครัวของลุงในตอนนี้
ตอนนี้ก็ห่วงห่วงเรื่องงานนี่แหละ
ห่วงเฮืองห้างานห้าเงินนี่แล้วก็ห่วงทั้งครอบครัว
ห่วงแม่บ้านห่วงหลานเนี่ย

ต้องทำดูแลตลอดเลย
กลัวเป็นอะไรนะก็เกิดเป็นอะไรไปเนี่ยก็ลำบาก
ผมก็ต้องดูแลตลอดเลย
ผมเข้าใจนะครับในคำว่าผู้นำครอบครัว
แล้วเราเป็นผู้ชายที่เป็นเสาหลักอยู่ในบ้านเนี่ย
คือจะหวังพึ่งพิงนั่นก็เด็กเหลือเกิน
แต่ป้าเล็กก็ห่วงลุงไม่น้อยไปกว่ากันเลยนะ
จากคำพูดและทีมงานน้องไปสัมภาษณ์มาบอกว่า
เล็กห่วงลุงทุกลมหายใจเลยเหมือนกัน
บางทีห่วงจนตัวเองเนี่ยเครียดเครียดจัดด้วย

ตอนนี้ป้าเป็นไงบ้างมีโรคประจำตัวอะไรบ้าง
ก็มีเป็นโรควูบอยู่ดีก็วูบลงไปเลย
เล็กเนี่ยผมเห็นตอนที่บอกว่าที่วูบครั้งแรกนั่นก็คือที่ไปนั่งซักผ้าเหรอคะ

มันก็คิดเรื่อง ลูกเรื่องนี้นี่แหละถึงได้
ถ้าคิดก็เครียดเครียดแล้วมันก็เป็น
กลัวจะไม่ไอ้นี่ไม่มีใช้หนี้เข้าหรอก
กลัวลูกหลานจะลำบาก
คือจะปั๊ก
เวลาที่ป้าเป็นอาการมันเป็นยังไงป้า?

ลงไปเลย

เดี๋ยวเราก็ห่วงหน้าพวงหลังอีก ใช่
ให้อยู่บ้านแล้วร่านเด็กมันอยู่ก็พอดูแลได้ไง
แต่นอกจากเขาจะดูแลเด็กแล้วเนี่ยเห็นบอกป้าเล็ก
ก็พยายามหารายได้เสริมช่วยลุงเหรอครับจ้ะ
ป้าทำอะไรครับ เผาถ่าน
ป้าไปเอาไม้ที่ไหนมาเผา ลุงก็ไปตัดไม้มา
ที่เขาให้มามั่งอะไรมั่งก็เก็บมา ที่ยายก็ ให้ยอดไม้มาก็มาเผา ก็ไป ให้ยอดมาเงี้ย ใส่รถมาโยนให้เขาเผา ก็พอค่ายชาวบ้านก็พอเผาเสร็จชาวบ้านก็
เผาใช้เวลาเท่าไหร่ป้ากว่าจะได้ถ่าน

ป้าก็เป็นโรควูบอย่างนี้
ก็ต้องค่อยทำกันไปเรื่อย

เตานึงนี่ป้าเล็กจ๋ารวมแล้วเนี่ย
เป็นยอดที่สูงสุดเลยของป้าเลย

ได้เงินเท่าไหร่ป้าสูงสุด
ก็ถ้าสี่กระสอบก็ร้อยสามสิบ

ก็ประมาณห้าร้อยกว่าบาท

ได้สูงสุดเลยนะห้าร้อยกว่าบาท
แล้วป้าเล็กจะต้องไปดูถ่านด้วยตอนกลางคืน

เดี๋ยวมันขุไงมันไม่ใช่เตาอุโมงมันเตาเตาแบบเตาเอาดินกบ
แล้วเวลาออกไปกลางคืนไปกับใครครับ
ไปก็ย่องมั่งโบมั่ง

ลุงถ้าลุงถ้าลุงอยู่ก็ไปกับลุง
ถ้าลุงไม่อยู่ก็ไปก็โบ้ก็ย่อง
หยองลูกมาถามหยองบ้างหยองมานี่สิลูก

หยองว่าโบ้มานี่สิลูกจัมโบ้มานี่สิ

ทำตั้งแต่อยู่ปสามครับ

เพื่อหาเงินมาให้ ยายครับ

เพราะอะไรทำให้เราไม่รู้สึกเหนื่อย
เพราะต้องการหาเงินให้ยายอย่างเดียวเลยครับ
ได้มาครั้งละเท่าไหร่ที่หนูไปรับจ้างแบกจำได้ไหมลูก
ได้ ยี่สิบบางครั้งก็ห้าสิบครับ

ทำไมหนูไม่เก็บเอาไว้ซื้อขนมกินเองบ้างล่ะลูก
อยากเก็บเงินไว้เยอะให้ยายเก็บไว้ครับ

ฟังแล้วชื่นใจจริงเลยนะยาย

หนูอยากเรียนถึงชั้นไหนลูก
อยากจบมสามครับเพราะเรียนถึงปริญญา

นี่ก็ไม่เบาเลยคนนี้

รู้เลยว่าแววตาของเขาเป็นเด็กที่ดีมาก
เห็นความทุกข์ยากของปู่ย่าตายาย
โบ้ หนูช่วยอะไรพ่อคุณแม่คุณมั่งลูก ครับ
ช่วยยกไม้ ทำความสะอาดบ้านนะครับ แล้วก็ซักผ้า
สงสารตากับยายมากไหมครับ ครับสงสารครับ หนูว่าตา
กับคุณตาผู้ใจดีคนนี้ลูก
ผมรักตาครับ หนูล่ะลูก อยากจะบอกอะไรกับตา
วันนี้จนณวินาทีนี้สิ่งที่ลุงเครียดมากที่สุดคืออะไรครับ ก็
ก็เรื่องนี้แหละครับเรื่องนี้ อยากจะหาเงินใช้หนี้สักก้อนหนึ่งเนี่ย

ว่าถ้าวันหนึ่งเราไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้ไปแล้ว

ป้าเล็กแล้วหลานก็จะอยู่กันลำบาก

เขาก็จะต้องมาชดใช้หนี้ด้วยดีไม่ดีบ้านที่อยู่นี่
เขาก็ต้องมาเอาไป ไปใช้หนี้เขา
แล้วถ้าวันนี้สมมุติว่าลุง
ได้เงินทุนสักก้อนหนึ่งไปต่อชีวิต

ถ้าเกิดเราเป็นอะไรทางบ้านก็ไม่ต้องเดือดร้อนแล้ว
ใช้หนี้หมดแล้วเหลือเท่าไรเดี๋ยวค่อยซ่อมแซมบ้าน
แล้วก็เอาไว้ให้เป็นเด็กมาเรียนบ้าง
แต่ถ้าได้นะ ถ้าไม่ได้ก็ต้องเอาไว้เงินก้อนนี้
ครับ ต้องสู้กันต่อไปครับ ก็ต้องสู้กันต่อไป
คุณผู้ชมครับครอบครัวของลุงปู่

เผชิญกับวิกฤตที่ทุกคนกำลังแก้ไขกันอยู่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความยากจน

แต่สิ่งหนึ่งเลยที่เราเห็นภายในบ้านเล็กหลังนี้นะครับ
นั่นก็คือกำลังใจดวงน้อยที่อยู่ภายในบ้าน
วันนี้พวกเขาก็จะมาร่วมสู้กันบนเวทีชีวิตแห่งนี้ด้วยนะครับ
ด้วยการตอบคำถามทั้งหมดสี่ข้อ

คว้าเงินรางวัลไปต่อลมหายใจสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
รู้จักรามเกียรติ์ใช่ไหมลูก รู้จัก
มีตัวอะไรมั่งในรามเกียรหนูพอจะรู้ไหมลูก
มีร่างกายสีอะไร